แล้วก็วิกฤตด้านความไว้เนื้อเชื่อใจ

นั่นก็คือการหาคู่เดทเอาใจคนโสดนะครับ
การเตรียมตัวทำหน้าที่กามเทพสื่อรัก

ไปติดตามจากรายงานครับ นี่คืองานที่บรรดานัก
ฒนาและเหล่าแฟนพันธุ์แท้ของ Facebook เฝ้ารอคอย งานที่มีชื่อว่า เอฟ แปด ซึ่งมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กผู้ก่อตั้ง Facebook จะขึ้นบนเวทีกล่าวถึงสิ่งใหม่ๆ ที่จะเกิดกับ Facebook เป็นประจำทุกปี โดยในปีนี้การพัฒนาใหม่ของ Facebook ที่สร้างกระแสฮือฮาที่สุด
นี้ไม่พ้นการออกมาเปิดเผยว่า

เพื่อให้ผู้ใช้จับคู่ออกเดทกัน
มาร์คหวังว่าลูกเล่นในการจับคู่เดท

จะทำให้มีความสัมพันธ์ระยะยาว

ในหมู่ผู้ใช้ที่เป็นโสดกว่า

ซึ่งนี่ดูเหมือนเป็นความพยายามของมาร์ค

แอปพลิเคชันหาคู่ที่มีอยู่ในปัจจุบัน
แม้หลายคนจะประสบความสำเร็จในการหาคู่รัก
แต่ก็มีหลายคนมองว่าแอปที่มีอยู่ตอนนี้
เป็นเพียงการค้นหารักข้ามคืน
ส่วนกรณีข้อมูลผู้ใช้รั่วไหลหลายสิบล้านบัญชี
ที่เป็นข่าวใหญ่ไปทั่วโลกเมื่อไม่นานมานี้

กรณีอื้อเช้าที่ปะทุขึ้นในช่วงสี่เดือนแรกของปี
ทำให้ปีนี้เป็นปีที่หนักหนาสาหัส
ในการปกป้องบัญชีผู้ใช้

แต่ที่ต่างออกไปคือในคราวนี้
เหมือนกับการสัมภาษณ์ออกสื่อ
เกือบทุกครั้งที่ผ่านมาแล้ว

ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน